ถ้าถามคุณก๊อฟคุณเชอรี่ว่าเคยไหม

ขนลุกสู้เลย ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์นี้ค่ะ
คือเอางี้ดิฉันไม่ได้บอกว่าปวดแบบเบานะ

แล้วคือแบบเฮ้ยปั๊มอยู่ไหน

คุณขวัญเอาแค่ลำพังนั่งอ่านข่าวอยู่เนี่ย
อย่าเล่าความจริงทั้งหมด
แล้วคุณรู้ไหมมีรถคันหนึ่งผู้ชายคันนี้
เขาจอดรถรถมันติดเหลือเกิน
อยากเข้าห้องน้ำสุดปวดหนัก

ลุ้นก็ลุ้นลุ้นกับตัวเองไม่พอ
ลุ้นรถคันหน้าปรากฏ
ไหลมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไหลมาแล้วเฮ้ยหยุดได้หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดเฮ้ยหยุดหยุดได้ ไอ้เหี้ย ไหลมาจะชนรถกูแล้ว

เอาเรียบร้อยเลยกู เอ

โอ้โห เหม็นที่ผ

ก็เขาพูดไง เต็มเลย เต็มกางเกงและเต็มคาราเบล มันจริงมันคอนเทนต์หรือ เปล่า เออ เออแล้วก็เหม็น เองด้วยนะ พี่ เขาบอกเหม็น มาก ค่ะแล้วเหม็น เอง ด้วย ก็ เจ้าตัวบอกก็ลุ้นอยู่อยากเข้าห้องน้ำก็แย่แล้ว ไฟแดงก็นานเหลือเกินโถรถข้างหน้าเหมือนเป็นรถขนของเนี่ยสิ่งก่อสร้างต่างๆ ดันไหลมาแม้ว่าเขาจะไหลมาเออ
ไม่ชนรถของผู้ชายคนนี้ก็ตามนะคุณเขาเบรกทันถูกไหมเสี้ยววินาทีแต่ไอ้
สิ่งที่มันไหลไปแล้วไหลไม่หยุดเลย
คือในกางเกง ก็เจ้าตัวบอกแบบนี้ แล้วคุณรู้ไหมว่าโอ้โห จริงปะเนี่ย
งานนี้นะคะพอโพสต์ลงไปแล้วโพสต์คลิปตัวเองดูนะ
ลงไปในติ๊กต๊อกคนก็เข้ามาเต็มเลยดิบอก
โอ้โหสุดท้ายรถกระบะเหยียบเบรกทัน
แต่ไอ้ที่ไม่ทันนั่นคือที่อยู่กับตัวเองนั่นแหละ
นะในกางเกงค่ะเจ้าตัวเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะว่า
รถไหลยังพอทนแต่จุดจุดไหลทนไม่ไหวจริงๆจ้า

เพลงประกอบก็เข้าแล้วเกินใจจะขาดแล้ว